ฟุตซอลโตเล็กทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ

ศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนได้สำเร็จค่ะ ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบเก้า นะคะ ก็แข่งขันกันที่นคร
ภาพเวียดนามรองแชมป์ในกลุ่ม บี ปรากฏว่านักเตะโตเล็กของไทยนะคะ
ประตูในนาทีที่ ยี่สิบหก นะคะจากรณชัยจูวงศุแล้วก็กฤษดาวงแก้วค่ะ
ไทยก็เลยผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะคะไปเจอกับอินโดนีเซียค่ะ
ที่สามารถเอาชนะเมียนมาไปสี่ประตูต่อสามจะแข่งขันกันวันอาทิตย์นี้
ซึ่งรายการนี้นะคะเอาสามทีมไปแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชีย
ที่เติร์กมินิสถานในช่วงต้นปีหน้าก่อนที่จะคัดอีกห้าทีมไปลุยศึกฟุตซอลโลก สองพัน
ที่ลิทูเนียเป็นเจ้าภาพต่อไปค่ะ
สีสันหลังเกมนะคะบิ๊กป๋อมค่ะนายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลนะคะ
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็เดินทางมาให้กำลังใจนักเตะถึงเวียดนาม
นำเค้กค่ะที่เห็นนะคะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับจิรวัฒน์สอนวิเชียร
หรือว่าเจ้าเนิร์ดในวัยสามสิบเอ็ดปี
ซึ่งก็มีนักเตะตัวเก่งของทีมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วสุภวุฒิเถื่อนกลางที่มาร่วมอวยพรวันเกิดด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักที่เกิดจากความผูกพันระหว่างบิ๊กป๋อมกับนักเตะฟุตซอลที่รับใช้ทีมชาติมาอย่างยาวนานค่ะ